สวัสดีครับ ตอนนี้หลายพื้นที่คงได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนที่โปรยปลายลงมาปกคลุมเมืองของเราหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนพอดีนะครับหลังจากที่ดวงอาทิตย์นั้นมาตั้งฉากในบริเวณตอนกลางประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพมหานคร
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ในแต่ละปีเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักแล้วก็ตกชุกที่สุดนะครับ
ซึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกิดฝนตกหนักแบบนี้ก็คือเรื่องของกระแสลมนั่นเอง
คุณผู้ชมจะสังเกตว่ากระแสลมที่มีการพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ
กระแสลมฝั่งนี้เป็นมรสุมฤดูฝนนะครับหลังจากนี้สังเกตสีเขียวดีนะครับ
จะค่อยเข้มขึ้นเข้มขึ้นแล้วก็จะมีบทบาทกับในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางนะครับแล้วหลังจากนั้นครับปลายสัปดาห์ก็ไปต่อนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนจุดดังกล่าวที่มีความชื้นเข้าไปสะสมก็จะมีฝนที่ตกค่อนข้างเยอะ
นี่คือปริมาณน้ำฝนในช่วงที่ผ่านมานะครับอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
สีแดงคือมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าแปดสิบมิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ
นี่ครับในช่วง ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์ครับจะสังเกตว่ามีฝนเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ฝั่งอันดามันใครอยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังด้วย
นี่คือคำนวณต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยนะครับจะสังเกตว่าจุดที่มีปริมาณฝนสะสมค่อนข้างเยอะคือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
พื้นที่เหล่านี้ใครที่อยู่ในพื้นที่ที่เคยเจอกับภัยทางธรรมชาติบ่อยก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
แน่นอนครับเรื่องของฝนเนี่ยนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับมีหย่อมฝนสองหย่อมหย่อมหนึ่งอยู่ทางตอนล่างของจีนหย่อมหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหากเราดูการคำนวณของกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะพบว่าหลังจากนี้จะมีกลุ่มฝนนี่นะฮะค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านจากบริเวณทางตอนบนประเทศไทยนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้นะครับจึงทำให้มีฝนตกหนักเคลื่อนผ่านเมืองไทยของเราเป็นแนวร่องฝนแบบ
ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝนตกหนักตกชุกอย่างที่ได้มีการเตือนกันไว้นะครับและหลังจากนี้นะครับอุณหภูมิก็จะลดลงคลื่นก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับใครที่จะทำกิจกรรมทางทะเลก็ควรที่จะงดไปก่อนนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ